ตอนนี้กลุ่มคนเสื้อแดงครับกลุ่มคนเสื้อแดงจากทั่วประเทศเขานัดรวมตัวมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานคร
จะมาให้กำลังใจนายทักษิณชินวัตรเริ่มกันที่โคราชก่อนนะครับ
นครราชสีมากลุ่มคนเสื้อแดงโคราชนะครับจะมาต้อนรับอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาสองทุ่มแล้วจะออกเดินทางมาพร้อมๆกัน
ส่วนใหญ่จะใช้รถยนต์ส่วนตัวเดินทางมานะครับ ที่ขอนแก่นครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์พันวดีตันติสิรินนะครับ
ที่ปรึกษาเครือข่ายบทบาทสตรีเสื้อแดงภาคอีสาน
บอกว่า คนเสื้อแดงขอนแก่นและภาคอีสานจะร่วมกันเข้ากรุงเทพมหานคร
เพื่อรอต้อนรับอดีตนายกรัฐมนตรี
โดยจัดรถบัสสิบคันรถตู้ประมาณสิบห้าคัน
นัดรวมกันนะครับรวมตัวกันสองทุ่มคืนนี้
แล้วก็ออกจากขอนแก่นเชื่อว่านะครับครั้งนี้คงไม่เลื่อนแล้วล่ะ
ไปที่นครพนมนะครับนางสาวสาราลีคะลีล้วนนะครับหรือเจ๊ติ้ง
แก่นำเสื้อแดงนครพนมเปิดเผยว่า
หลังจากทราบข่าวว่าอดีตนายกรัฐมนตรีจะกลับมา
เธอในฐานะแกนนำเสื้อแดงนะครับรวมถึงคนรักอดีตนายกทักษิณนะครับได้ประกาศ
โดยประสานกันส่วนตัวไม่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองจัดหารถตู้สองคัน
แล้วก็แก่นำเสื้อแดงประมาณยี่สิบคนนะฮะจะไปร่วมต้อนรับ
เอาละครับคุณผู้ชมแล้วเขาจะไปอยู่ตรงไหนยังไงกันบ้าง
กลุ่มคนเสื้อแดงนัดรวมตัวกันนะครับให้กำลังใจ
ที่ขอนแก่นสองทุ่มใช่ไหมนะครับที่หน้าสวนรัชดานุสร
นะครับแล้วก็จะมีรถบัสสิบคันสิบห้าคันนะครับเป็นรถตู้
ก็อย่างที่นำเรียนไปพระนครศรีอยุธยาตีสี่ครับ
นนทบุรี ขออภัยนะฮะไม่ใช่นนทบุรี
ปฐุมธานีสามทุ่มครับที่ตลาดกลางราชสวาย
และที่จังหวัดราชบุรีครับตีห้านัดเจอที่ปั๊มน้ำมัน

นครพนมนะครับนครพนมนี่เวลายังไม่แน่นอน

ที่จังหวัดศรีสะเกดนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
จะมีรถบัสสองคันรถตู้ห้าคัน
โคราชเมื่อกี้นำเรียนคุณผู้ชมไปแล้ว
ที่จังหวัดปลาจีนบุรีนะครับเวลาห้านาฬิกาตีห้านะครับ
แล้วก็จะมาแบบกองทัพมดจะมากันเป็นกลุ่มเล็กเล็กนะครับ
ไปดูกันต่อไหมฮะไปดูกันต่อที่ปลาจีนบุรีนะครับ
บรรยากาศหน่อยนะครับนายมนเทียนหรือว่าดำผัดไทยนะครับ
นปชปราจีนบุรีบอกว่านะครับจะจะมาต้อนรับอดีตนายกรัฐมนตรี
แล้วนัดหมายก็แต่ละคนก็ออกจากบ้านกันเองนะ
ตีสี่ตีห้าพรุ่งนี้นะครับที่ปั๊มน้ำมัน
แล้วก็ไปเจอกันที่ท่ากาศยานานาชาติดอนเมือง
ส่วนคนเสื้อแดงศรีสะเกดนะครับทำป้ายต้อนรับอดีตนายกนะครับ
ริมถนนสายเข้าตัวเมืองศรีสะเกดข้อความว่า
ปีที่รอคอยยินดีต้อนรับดรทักษิณชินวัตรกลับบ้านเรา
รักรออยู่จังหวัดศรีสะเกษโดยคนเสื้อแดงศรีสะเกษนัดรวมตัวกันนะครับ
ทุ่มครึ่งนะครับประมาณสามร้อยคนรถบัสสองคันรถตู้ห้าคัน

ส่วนเสื้อแดงปฐุมธานีนำโดยนายสอนรักมาลัยทอง
นัดหมายมวลชนคนเสื้อแดงที่ศูนย์ตรงข้ามตลาดกลางลาดสวาย
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีสามทุ่มคืนนี้
จะไปต้อนรับอดีตนายกนะครับเขาบอกโอ้เดี๋ยวต้องไปจองที่กันก่อนนะ
เพราะมวลชนจากเสื้อแดงมาจากทั่วประเทศคนน่าจะเยอะเลยจะไปจองที่กันก่อน
ที่ราชบุรีครับนางวันธนาโอทองหรือป้านา
สมาชิกคนเสื้อแดงบ้านโป่งนะครับบอกว่าเธอกับคนเสื้อแดงบ้านโป่ง
จะไปถึงประตูสนามบินเลยจะไปถึงประตูสนามบิน
เพราะว่ายังคงเคารพรักแล้วรอคอยการกลับมา
นัดกันตีห้าพรุ่งนี้ปั๊มน้ำมันบ้านโป่ง
ที่พระนครศรีอยุธยาที่นำเรียนไปครับตีสี่
ตีสี่นี่แกนนำอายุทยานะครับจะรวมตัวกันขึ้นรถไฟ
อันนี้มารถไฟจากสถานีพระนครศรีอยุธยา
จะมาต้อนรับอดีตนายกเช่นกันครับคุณผู้ชมครับ
นี่ความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดงจากทั่วประเทศครับ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ใครที่ติดตามข่าวการเมืองนี่

เพราะว่าความเคลื่อนไหวมาทุกส่วนทุกจุด
แล้วก็ถือว่าเป็นจุดตัดสำคัญทางการเมืองทั้งนั้นเลยนะคะ